เขาจะมีงานแห่นาคกัน
พอจะมีงานแห่นาคมันจะมีขบวนใช่ไหม

คุณตำรวจขอรถเนี่ย
อำนวยความสะดวกอำนวยการจราจรหน่อยได้ไหม
ทุกอย่างมันจะได้เรียบร้อยปลอดภัย
แต่ว่าพอตำรวจเขาเอารถมาช่วยแล้วเนี่ย

โอ้นะที่ไอมา

เนี่ยป้าเต้นกันเมากันอย่างนี้
ไม่แล้วคือแบบขึ้นไปตั้งกี่คนไปโยกโยก

รถของตำรวจจะพังหรือเปล่าหนักเนิบนะ
พอชาวเน็ตเขาเห็นแบบนี้เขาก็ไม่ได้ดูต้นสายปลายเหตุไง
เขาถามเลยว่ารถตำรวจเอามาแห่นาคได้ด้วยเหรอ
แล้วมาเต้นมากินเหล้ากันบนรถตำรวจแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
เออนะฮะทั้งตำรวจนะครับรถตำรวจในคลิปเนี่ยเป็นของสภแม่เปิลที่นครสวรรค์นะฮะ
ทีมข่าวไปสอบถามท่านผู้การจังหวัดเลย
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลท่านผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
คุณนักข่าวไอ้คลิปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเกิดขึ้นสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ใหญ่บ้านมาขอให้ตำรวจมาช่วยอำนวยการจราจรในนำขบวนพิธีแห่นาคให้หน่อย
สพแม่เปิลบริการประชาชนครับในฐานะเจ้าของท้องที่
ก็ตำรวจไปอำนวยการจราจรเขาสิ
แต่ตอนที่ขับรถนำขบวนรถแห่นาคเนี่ย
มีวัยรุ่นที่มาร่วมงานนะครับอยู่ดีนะฮะตำรวจ
เขาชี้แจงออกมาเปิดท้ายกระบะแล้วขึ้นมานั่งแล้วก็ลุกขึ้นเต้นโยกกันมันแบบนี้
แล้วก็ยกขวดกระดกกันแบบนี้ด้วยนะครับตำรวจบอกว่ามีรถหลายคันต่อท้ายนะครับ
จะจอดรถทันทีเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
แต่พอเคลื่อนรถออกมาถึงจุดที่เหมาะสมปลอดภัยแล้วตำรวจบอกว่าก็ลงมา
แล้วก็มากล่าวว่ากล่าวตักเตือนวัยรุ่นกลุ่มนี้แล้วให้ลงจากรถไปทันที
เรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการชี้แจงกันแบบนี้แล้วนะครับ
แต่ตำรวจนะฮะในรถทุกนายนะครับนั่งอยู่กี่คนไม่รู้เราไม่เห็น
ท่านเนี่ย ก็ต้องถูกตั้งกรรมการสอบอีกนะครับถ้ามีความผิดบกพร่องในหน้าที่อะไรตรงไหนเนี่ย
โอ้โหทางวินัยไม่รู้ว่าจะยังไงนะจะเห็นใจหรือเปล่านะ
จะฟังขึ้นหรือเปล่ากับเหตุผลที่ชี้แจงมาครับ